พาไปที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมมีสองกลุ่มนะเข้ามาเที่ยวสถานบันเทิง
ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นทหารแล้วก็มากับเพื่อนเป็นสิบคน
แต่อีกฝั่งแก๊งเงินกู้ยี่สิบกว่าคน
แค่เดินชนกันนิดเดียวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งมีเรื่องเลย
ปั้งสองนัดตายหนึ่งคุณผู้ชม เป็นร้านอาหารกึ่งผับในตำบลแสนสุขที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเหตุเกิดตีหนึ่งตีหนึ่งของเมื่อวานนี้ก็คือคืนวันพฤหัสบดีต่อเช้ามืดวันศุกร์
เป็นกลุ่มทหารกับกลุ่มในทุนเงินกู้นอกระบบนะคุณผู้ชมเนี่ยกระทบกระทั่งกันครับ
จริงๆเนี่ย ปืนน่ะดังสามนัดนะแต่ใน คลิปที่เราเปิดให้ดูจะได้ยินแค่สองครับแต่เท่านั้นแหละคนในร้านกระเจิงเลยโอ้โห
ผู้ตายชื่อว่านายคุณากรอายุ ยี่สิบหก ปีโดนยิงเข้าหัวคุณผู้ชม อีกคนคือนายอานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ก็น่าห่วงครับโดนยิงเข้าอกซ้ายอาการสาหัสกู้ภัยนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลทันที ครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่สามปลอกมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าไอ้คนที่ยิงอะ เป็นทหารครับ
ผู้ก่อเหตุเขาชื่อจ่าสิบตรีอิสรายุทธ์อายุสามสิบปี

สุดท้ายเขาสารภาพว่าผมยิงจริงครับพี่ ตำรวจฮะ ครับ
คืออย่างนี้กลุ่มของจ่าสิบตรีอิสรายุทธ์
เขาก็มากันสิบคนใช่ไหมแล้วมีปากเสียงกับอีก
ฝั่งก็คือกลุ่มในทุนเงินกู้นอกระบบ

ก็เลยบันดาลโทษะชักปืนออกมายิงเลย

แต่ปืนที่ผมใช้ยิงเนี่ยเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวจ่าสิบตรีอิสรายุทธ์

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านจุดนี้นะ
คือเขาจะเห็นเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุ
เพราะอะไรคือตอนนั้นตอนที่คุณากรเนี่ยคนตายเนี่ยนะ
เดินมาแล้วชนกับเพื่อนของฝั่งผู้ก่อเหตุ

แล้วก็โดนกระชากตัวให้แยกออกจากกัน
นี่คุณากรเนี่ยเสื้อดำตัวเล็กหน่อย
ใช่ใช่แล้วก็เห็นด้วยนะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุ
เข้าไปช่วยเพื่อนที่มาด้วยกันด้วยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ในร้านก็เริ่มแล้วเริ่มชุนละมุนแล้ว
จากจุดเริ่มต้นตรงนี้นี่แหละ
เหมือนกับคุยอะไรสักอย่างแล้วเหมือนกับจะมีเรื่องกันแล้วอะ
ซึ่งตัวนายอานนท์เนี่ยโดนยิงเข้าอกซ้าย
แพทย์โรงพยาบาลยะโสธรรักษาแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเลยนะนายอานนท์คนนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุทางพนักงานสอบสวนสนพนมไพร

เรื่องมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
อีกข้อหาหนึ่งหนักเลยพยายามฆ่า
นำตัวส่งสารทหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ